สวัสดีครับเก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับสวัสดีเช้าวันเข้าพรรษาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายๆคนคงออกจากบ้านไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาทำบุญตักบาตรฟังธรรมกันแล้วตลอดทั้งวันในวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่นะครับยังคงมีการจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆรวมไปถึงหลายคนวางแผนที่จะเดิ

ซึ่งกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองขณะนี้ก็ถูกเหนียวนำจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
การพัดเข้ามาลักษณะนี้เองนะครับหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเรา

ทางทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆก้อนใหญ่

มีลักษณะของฟ้าแลบฟ้าผ่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
บางจุดเกิดเรื่องของลมกระโชคแรง
แล้วก็มีเรื่องของลูกเห็บตกในบางพื้นที่
นี่คือผลพวงจากกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองนี้

นั่นก็หมายความว่าวันนี้ยังสามารถที่จะทำให้เกิดกลุ่มฝนในหลายจุดเลยทีเดียว

สีเหลืองคือกลุ่มก้อนเมฆที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก
สีเขียวตกปันกลางสีน้ำเงินตกปล่อย

กลุ่มฝนตกหนักจะอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

ช่วงเที่ยงครับยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนนะครับ
แล้วก็ไล่มาแถวบริเวณมุกดาหารร้อยเอ็ดแล้วก็สุรินทร์ภาคตะวันออกมีอยู่บ้างประปรายนะครับ
คำนวณต่อไปครับช่วงบ่ายแก่วันนี้ภาคเหนือเริ่มตกหนักมากขึ้น
ลำปางเชียงใหม่แพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยไล่ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดตากนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานยังคงเน้นตกต่อเนื่องเน้นๆในบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคายอุดรธานีนครพนมนะครับ
คำนวณต่อไปช่วงเย็นครับกลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางมากยิ่งขึ้น
เหนือฝนจะเริ่มตกชุกในช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ภาคกลางก็จะเริ่มตกหนักแถวบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ไล่ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดราชบุรีครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับอาจจะต้องระวังกันหน่อยวันนี้
ช่วงค่ำคืนนี้หลายจุดหลายพื้นที่มีการกระจายตัวของฝนเยอะเลยทีเดียว
ไปดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับยังคงเน้นจุดเดิมๆก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับ
ตั้งแต่ภูเก็ตกระบีตรังสตูลฝนบริเวณดังกล่าวนั้นตกชุกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักในบางพื้นที่ด้วย
มีรายงานว่าตอนนี้เองมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่ต้องเจอกับสถานการณ์น้ำหลากดินถล่ม
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
นอกจากเดินทางทางบกแล้วทางเรือในระยะนี้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางใครที่จะออกเดินเรือนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนตอนกลางไปจนถึงตอนล่างคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกชุกและฝนเหล่านี้เอง
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นสูงดังนั้นเรือเล็กที่จะออกเดินเรือต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ

มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
แล้วก็จะมีโอกาสตกแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์ยังคงเน้นตกในช่วงหัวค่ำไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดลูกเห็บเกิดขึ้นได้

อยู่ตามจุดไหนทั่วประเทศไทย

สามารถที่จะรายงานสภาพอากาศเข้ามาได้นะครับ

จะได้เป็นข้อมูลในการใช้ชีวิตด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป